เที่ยวทั้งหลายเวลาไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์กลัวที่สุดคือตำรวจไปตรวจ

ใช่แต่บางคนก็บอกอุ๊ยมันขั้นอารมณ์ความสนุก
ก็มีแต่งานเนี่ยบอกเลยสนุกกันต่อได้แม้จะมีตำรวจค่ะ ครับ
ตรวจเร็วไปเร็วครับ ชูบัตรประชาชนฮะ ขอเสียงคนไม่มีแฟนหน่อยเร็ว ผู้หญิงเสื้อขาวมีไหมฮะ ชูบัตรประชาชนหน่อยครับ วันนี้ผู้หญิงคนไหนใส่เสื้อขาวขอให้ได้ผัวลาวทุกคนนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอให้เที่ยวได้สนุกครับ Happy New Year ครับ สวัสดีครับ คุณตำรวจหรือว่าหรือว่าเป็นดีเจครับเนี่ยฮะ คุณดูสิยูนิฟอร์มเนี่ยเต็มยศขนาดนั้น ไม่คือคุณตำรวจรับ
แต่รู้ไหมว่าขณะที่ตำรวจนายนั้นเนี่ยอยู่บนเวทีแล้วพูดขอดูบัตรประชาชนจ
จริงก็มีทีมตำรวจท่านอื่นเห็นไหมเห็นไหม
เดินตรวจรายอยู่ในผับเหมือนกัน
ผู้หญิงคนไหนใส่เสื้อขาวมาขอให้ได้ผัวลาวทุกคนไปจ้า เออนะโอ้โห
หลายคนนักท่องราตรีบอกนี่คือมิติใหม่ของการตรวจสถานบันเทิง

มีข้อความไว้ด้วยว่าต้องแบบเนแซ
ขอคารวะไปตรวจผับอย่างไรได้ใจนักเที่ยว
เขาขนานนามกันว่าตำรวจดีเจ
คนมาให้ความเห็นกันเต็มไปหมดเลยคอมเมนต์บอกอุ้ย
อยากเป็นดีเจต้องมาสอบเป็นตำรวจก่อน
อาจจะเป็นดีเจจริงแต่แต่งคอสเพลย์เป็นตำรวจหรือเปล่าค่ะ

ทำไมทำเป็นทำไมแบบว่าเป็นดีเจได้